การท่องเที่ยวของประเทศไทย
มีเรื่องกระทบภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของไทยอีกแล้วนะคะ
และที่สำคัญเกิดขึ้นที่พัทยา
เมืองที่ชื่อว่าเป็นเมืองท่องเที่ยว
เหตุการณ์เป็นอย่างไรไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
คุณผู้ชมคะคนที่ดูคลิปนี้เนี่ยคืออาจจะงงนะ
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวที่เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์คันนี้เนี่ย

ตำรวจจราจรสพเมืองพัทยานะ
ก็คือเขามาจอดในที่ห้ามจอด
แล้วปรากฏว่าตำรวจจราจรสพเมืองพัทยา
เขียนใบสั่งเขาแล้วก็ไปล็อกล้อ
เขาก็ไม่ยอมไปจ่ายค่าปรับ
แล้วก็พยายามที่จะยกรถตัวเองออกจากจุดเกิดเหตุ
แต่ปรากฏว่ากำลังที่ก้มหน้าที่จะยกเนี่ย
มีวินมอเตอร์ไซค์พี่วิน เขาก็มาเตะเสยเข้าแบบนี้
เข้าที่หน้าเลยนะ แบบนี้แล้วก็แบบนี้แบบนี้
ค่ะคุณผู้ชมคือมันเกิดอะไรขึ้น

คนที่น่าจะเป็นคู่กรณีกับนักท่องเที่ยวคนนี้
ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันเนี่ยน่าจะ
เป็นตำรวจจราจรสพเมืองพัทยามากกว่า
แต่เหตุฉะไหนยายกลับมาเป็นคู่กรณีกับพี่วินคนนี้
แต่ว่าเอาล่ะที่สุดแล้วตำรวจสภเมืองพัทยา
ก็ควบคุมตัวพี่วินใจร้อนคนนี้แล้วนะ
เขาคือนายสุนทรแสนคำอายุสี่สิบแปดปี
เป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างหน้าวิวทะเลคอนโดมิเนียม
โดยร้อยตำรวจเอกหญิงชะนิการเผื่อนพินิษฐ์
รองสารวัตรสอบสวนสพเมืองพัทยาบอกว่า
วันเกิดเหตุเนี่ยคือตำรวจจราจรเขาก็กวดขันวินัยตามปกตินี่แหละค่ะ
แล้วมีการออกใบสั่งกับนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันเสื้อขาวคนนี้

แต่ผู้ชายคนนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวคนนี้ไม่ยอมค่ะ
พยายามที่จะลากรถจักรยานยนต์กลับไป
เนื่องจากทางตำรวจเขาล็อกล้อเอาไว้ถูกไหม
ก็สร้างความโกลาหลแต่พี่วินคนนี้ค่ะ
มาจากไหนแล้วก็อีกท่าไหนไม่รู้
มาเสยเข้าหน้าแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ

ตำรวจก็ตามรวบตัวนายสุนทรคนก่อเหตุไปได้นะพร้อมจับ

ในข้อหาทำร้ายร่างกายชาวต่างชาติค่ะ
นายสุนทรวินจักรยานยนต์รับจ้างก่อเหตุ

สาเหตุที่ทำไปอ๋อสาเหตุรู้แล้ว
สาเหตุที่ทำไปเพราะอารมณ์อีกแล้ว

ชั่ววูบนี้กี่วินาทีคะเนี่ยโอ้โหคำว่าชั่ววูบเนี่ย
ก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องถามพี่เขานะคุณสุภาษารา
เขาบอกว่าเขาถูกนักท่องเที่ยวด่าทอ
ด่าทอด้วยคำหยาบคายเป็นภาษาต่างประเทศ
แต่ไม่แน่ใจว่าเขาพูดภาษาเยอรมัน
หรือพูดภาษาอังกฤษพี่วินถึงเข้าใจว่าเขาด่าเนี่ย
เขาบอกว่าเขายอมรับผิดแล้วก็ขอโทษสังคม
ที่สร้างความเสื่อมเสียในครั้งนี้
แล้วก็วอนสังคมให้อภัยนะคะ
เอาล่ะการท่องเที่ยวอย่าทำให้ภาพลักษณ์เสียนะคะ
คุณผู้ชมเพราะว่าการท่องเที่ยวเป็นการสร้างรายได้
ให้กับประเทศไทยโดยการใช้การลงทุนที่น้อยที่สุด
เพราะฉะนั้นเวลาต่างชาติเขามาเที่ยวไทย

คืออยากให้เขากลับมาเที่ยวอีก
และสองเขามาเที่ยวแล้วต้องให้เขาบอกต่อ
บอกต่อเนี่ยคือต้องบอกต่อในทางที่ดีนะ

นั่นสิแล้วก็มีหลายกรณีที่เขาบอกต่อในกรณีที่ไม่ดี
เพราะฉะนั้นแล้วเราเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะ